มาแล้วนะคะสำหรับคลิปเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนนักเลง
เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
ก็คือเกิดขึ้นบนรถเมย์ในขณะที่ยังมีคนเต็มรถเมย์อยู่เลย
แต่ว่ารถเมคันนี้มีกล้อง

อ่ามันทำให้จับภาพต่างได้อย่างชัดเจนนะคะ
ดูคลิปกันก่อนค่ะ
มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะผลักผลักกันนิดนึงแล้วก็ต่อยเลยจ้า
นี่เป็นมุมจากด้านหลังของรถเมย์
ซึ่งโดยปกติแล้วคนที่ขึ้นรถเมย์จะรู้เลยว่า
ที่นั่งมานั่งหลังสุดเนี่ยเขามักจะเป็นเจ้าถิ่นนั่งอยู่
เนี่ยก็เป็นต้นตอนเริ่มแรกเนี่ยนะคะ
นี่พนักงานหญิงพยายามที่จะเบียดตัวเข้ามาเก็บเงินอยู่ที่ด้านหลัง
คนที่นั่งข้างหลังไงจู่คนที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยก็เบียดเบียดเบียดเบียด

แป๊บนึงอ้าวใช่แล้วอะเบียดเข้ามาค่ะ
พยายามเข้ามาเข้ามาจนถึงเบาะหลังสุด

เดินตรงปรีเข้ามาเลยนะ เข้าเหมือนน่าจะพูดคุยอะไรกันสักอย่าง เข้ามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กระซิบพูดคุยกันทางด้านซ้ายสุดคนที่อยู่ซ้ายสุด เหมือนจะเหมือนจะควักอะไรออกมาจากเอวเท่านั้น และนี่ไง
แหละค่ะก็เนี่ยค่ะสาวหมัดใส่กันมารุมมาตุ้มแบบนี้นะ
และหลังจากนั้นนะคะในช่วงของเหตุการณ์ชุลมุน
มีผู้ชายอีกคนหนึ่งค่ะ
ใช้มีดแทงเข้าไปที่ขาของผู้ชายซึ่งนั่งอยู่

และทีนี้ก็มีอีกคนนึงเหมือนจะเอาอะไรออกจากเอว
ซึ่งสิ่งที่ออกจากเอวนี่ต้องเป็นปืนแน่นอน
พอเป็นปืนก็ยิงสวนเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ท้องของผู้ชายที่นั่งอยู่นี่เห็น

นี่ค่ะ โดนที่ท้อง
แล้วทุกคนนี่พยายามจะหลบลูกหลงนะ

คุณผู้ชมสังเกตด้านนอกรถยังวิ่งไม่หยุดเลยแล้ว

ก็โดนยิงไปโดนแทงกันไปนะคะ

ผู้บาดเจ็บพยายามประคองตัวเองเนี่ยค่ะ
พยายามเปิดเสื้อดูแผลตัวเอง

บอกให้พาผมไปส่งโรงพยาบาลที
สุดท้ายก็มีคนทั้งถูกยิงทั้งถูกแทงเนี่ยนะคะ
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ระบุว่าทั้งสองฝ่ายเป็นนักศึกษาต่างสถาบันกัน
และผู้บาดเจ็บถูกแทงด้วยมีดหลายแผล
แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์อีกด้วยหนึ่งนัด
คลิปนี้มีคนเข้าชมเกือบสองแสนครั้งแล้วนะคะ
หลายคนแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันแหละ

ตำหนิพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้
มาก่อเหตุทำร้ายกันบนรถเมย์
ขณะที่มีผู้โดยสารเต็มคันรถ
แล้วอาจจะทำให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีลูกหลงเกิดขึ้น

คือมันหลายครั้งนะคะที่ต่างสถาบันตีกัน

คือคนเดินถนนทั่วไปที่ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลย

ถ้าแก้ไม่ได้ก็ปิดสถาบันมันเลยดีไหม

ถ้าไม่หายกันสักทีถ้ามันยังตีกันไม่เลิกเนี่ย

ได้เรียนหนังสือมีสถาบัน

ก็แก้ไขปัญหากันไปนะคะเรื่องนี้นะคะ